สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
ช่วงนี้หลายพื้นที่โดยเฉพาะห้าสิบเจ็ดจังหวัดต้องระมัดระวังฝนหน่อยค่ะ
เนื่องจากว่ามีปัจจัยให้เกิดฝนมากมายทั้งลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้กระแสลมฝ่ายตะวันตกที่พัดเข้ามา
ทำให้ห้าสิบเจ็ดจังหวัดต้องเจอกับพายุฝนฟ้าขนองนะคะ
จะมีจังหวัดใดบ้างเรามาตรวจสอบจากข้อมูลที่เราคาดการณ์เอาไว้ล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยากันเลยนะคะ
สำหรับพื้นที่ภาคเหนือนั้นนะคะเรียกว่าแทบจะทุกจังหวัดในภาคเลยนะคะ
ที่ต้องประสบกับปัญหาฝนตกหนักลมพัดแรงเช่นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากสุโขทัยพิจิตรเพชรบูรณ์
ส่วนภาคอีสานก็เช่นกันนะคะหลายจังหวัดอย่างเช่นเลยหนองคายบึงกาล
รวมลงถึงภาคอีสานตอนล่างอย่างสุรินและบุรีรำด้วยค่ะส่วนภาคกลางนะคะ
ทุกจังหวัดเลยค่ะที่จะพบกับปัญหาฝนฟ้าขนองส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
รวมถึงภาคตะวันออกก็มีหลายจังหวัดเช่นกันแทบจะทุกพื้นที่เลยนะคะ
สำหรับภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะก็จะเผชิญกับลมมรสุมแล้วก็ฝนตกค่อนข้างหนักทีเดียวค่ะ
ไล่ตั้งแต่ภาคใต้ตอนบนถึงภาคใต้ตอนล่างเลยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกจังหวัดต้องเตรียมรับมือให้ดี
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางการท่องเที่ยวหรือแม้ว่าการทำการเกษตร
ก็ต้องเตรียมพร้อมกับฝนที่จะตกลงมาด้วยนะคะและทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวและข้อมูลล่าสุดของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
กลับมาติดตามกันได้ใหม่ในรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ